มาดูข่าวนี้ครับเจ้าของบ้านงง
เกาหัวแกรกเลยงง
อยู่มีคนบอกว่าเป็นตำรวจ
อ้างตัวเป็นตำรวจแล้วก็บุกปีนรั้วเข้ามากลางดึก
แล้วก็ปีนกลับออกไป
เจ้าของบ้านก็เดินตามด้วยเอ๊ะเดี๋ยวยังไง

งงอยู่เหมือนกันดูเหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้น
มีภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังนี้ด้วยนะครับ นี่แหละฮะ คือภาพจากกล้องวงจรปิดติดอยู่บริเวณหน้าบ้านเลขที่
สามารถจับภาพกลุ่มชายชะกันเข้ามาที่หน้าบ้าน
ปีนรั้วประตูเหล็กเข้ามาในบริเวณบ้าน
ซึ่งเป็นลานจอดรถแต่เข้ามาเพียงครู่เดียว

โดยมีเจ้าของบ้านเดินตามมาด้วยท่าทีที่งุนงง
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนสามทุ่มของคืน
วันที่ ยี่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา

มองผู้ชายสามสี่คนปีนออกไป
ปีนมา แล้วก็ ปีนไปนะฮะแล้วก็ ปีนออกไป
นางสาวอุสาสุขสมพรอายุสามสิบหกปีเจ้าของบ้าน

ตอนเกิดเหตุขณะที่ตัวเองอยู่บ้าน

เดินวนไปเวียนมาอยู่ในบริเวณลานจอดรถหน้าบ้าน

หนึ่งในนั้นก็พูดว่าเป็นตำรวจ
ทำสีหน้าไม่พอใจที่ถูกถาม
นะฮะงงไหมงงง

ดูดิผู้ชายที่ไหนไม่รู้ปีน
เข้ามาในบ้าน แล้วมาตั้งหกคน

แล้วผู้ชายกลุ่มนั้นก็ปีนหนีออกไปนะครับ
หลังเหตุการณ์สู่ภาวะปกติ

พันธ์ตำรวจเอกชนะพัฒน์นวลักษณ์

ตามตัวกลุ่มคนนี้มาตรวจสอบต่อ
ตำรวจท้องที่ก็บันทึกประจำวันเอาไว้

แล้วก็ยังไม่มีความคืบหน้าของคดี

ส่วนตัวแล้วคิดว่าถึงแม้ว่าจะเป็นตำรวจจริง

ควรแสดงตัวแล้วก็พูดคุยกันดี
และที่สำคัญอยากให้ตำรวจท้องที่

เป็นตำรวจหรือว่าเป็นคนร้ายกันแน่